ยังอยู่ที่เรื่องของคดีคุณแตงโมนะ
คนหนึ่งนะฮะที่เชื่อมาตลอด

และทุกวันนี้เขายังวนอยู่แถวพระรามเจ็ด
เต้พระรามเจ็ดหรือเต้ศูนย์ศูนย์เจ็ด
ยังคงหาภาพจากกล้องวงจรปิดอยู่

คุณแตงโมเนี่ยนะฮะคุณเต้ยังเชื่อแบบนั้น

พี่เต้พี่เต้ยังเชื่ออย่างนั้น
สสเต้เนี่ยนะครับไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะครับ
ที่ประตูระบายน้ำข้างวัดรุ่มคงคารามนะครับ
ซึ่งเป็นกล้องวงจรปิดของเทศบาลเมืองบางกรวย

จุดแรกเนี่ยมีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้
คือเวลาสามทุ่มสามสิบห้านาที
แต่เวลาในกล้องเนี่ยเร็วกว่าเวลาจริงสามนาทีใช่ไหมครับ
เวลาขณะนั้นจึงเป็นสามทุ่มสามสิบสองนาที
เห็นเรือสปีดโบ๊ทขับมาตามปกติคุณผู้ชม

กล้องดูตัวเดียวกันนะครับแต่เป็นเวลาสี่ทุ่มสามสิบสองนาทีเนี่ย
จะเห็นว่าเรือเนี่ยนะครับจอดหยุดนิ่ง
บริเวณหน้าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย

แล้วก็แล่นออกมาในเวลาสี่ทุ่มสามสิบสามนาที
พอวิ่งออกมาแล่นออกมาได้ระยะหนึ่งนะครับ
จะเห็นว่าเรือสปีดโบ๊ทลำดังกล่าว
หันหัวเรือวนกลับเหมือนหาอะไรเปล่าเหมือนหาอะไรหรือเปล่า
แล้วก็ขับวนอยู่หลายรอบนะครับ
แล้วก็ไปจอดที่ริมฝั่งท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
หลังจากนั้นไม่นานก็มีเรือลำอื่นนะครับ
รวมถึงเรือเจ็ดสกีมาช่วยค้นหา
ภาพจากกล้องวงจรปิดในช่วงเวลานั้น

คุณแตงโมน่าจะตกเรือช่วงสี่ทุ่มสามสิบนาที
ถึงสี่ทุ่มสามสิบสี่นาที

ไปดูกล้องวงจรปิดที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ
แต่ปรากฏว่าโอ้โหไฟล์กล้องเนี่ยนะ

ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต
เห็นว่าเวลาสามทุ่มสามสิบเจ็ดนาที
มีเรือแล่นด้วยความเร็วปกติ
มุ่งหน้าไปที่สะพานพระรามเจ็ดครับ
หลังจากนั้นนะหลังจากนั้นสี่ทุ่มสามสิบสี่นาที

แล้ววนกลับมาในช่วงเวลาสี่ทุ่มสามสิบห้านาที
แล้วก็วนไปมาไปมาจนกระทั่งสี่ทุ่มสี่สิบนาที

ช่วงนี้แหละหน้ากำลังหาคุณแตงโมอยู่

ส่วนกล้องวงจรปิดบริเวณสะพานพระรามห้าครับ

และกล้องบริเวณท่าน้ำนนเวลาตีหนึ่งสี่นาที
บันทึกได้นะครับขณะที่เรือเนี่ย
สสเต้ยังไปได้ภาพขณะเรือสปีดโบ๊ท

แล่นผ่านหน้าวัดปรมายิกาวาส
ระแวกคลองลัดเกร็ดนะฮะ
ในช่วงห้าโมงเย็นห้าสิบนาที
มุ่งหน้าไปร้านอาหารที่จังหวัดปฐุมธานี
จะไปกินอาหารกันที่ครัวตานิดน่ะ

สสเต้ระบุว่าจะนำไฟล์จากกล้องวงจรปิดทั้งหมด
ตรวจสอบและปรับแสงให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น

ช่วงเวลาสี่ทุ่มสามสิบสองนาทีถึงสี่ทุ่มสามสิบสี่นาทีเนี่ย

จะถ่วงเวลามากกว่าการจะไปขับวนหาคุณแตงโมหรือเปล่า

อาจจะไม่ใช่จุดที่ตำรวจบอกหรอก
แต่น่าจะเป็นบริเวณท่าเรือเทเวศมากกว่า
คุณเต้ยังเชื่อแบบนั้นฮะ
พี่เต้ต้องใช้คำว่าดับเครื่องชนแล้วนะคะ
ไม่หวั่นแม้วันที่ด่ากันมามาก
ไม่ว่าจะเป็นพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ที่บอกว่า

หรือล่าสุดคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์บอกว่า

เพราะว่าจู่พี่เต้แกคิดการไกลนู่นค่ะ
บอกว่ามีเพื่อนทำงานอยู่ที่นั่นเดี๋ยวจะขอเลยนะ
ดาวเทียมยิงลงมาดูภาคพื้นดิน

แม้ว่ามืดค่ำจะเห็นหมดเลยว่าพฤติกรรมคนบนเรือ
เขาทำอะไรกันบ้างฟังเสียงพี่เต้หน่อยไหม

ผมได้ประสานงานไปยังต่างประเทศอีกชุดหนึ่งนะฮะ
ในการขอภาพถ่ายดาวเทียมภาคพื้นดินนะฮะ

เราเห็นได้ชัดขึ้นว่าคนบนเรือทำอะไร

เอาเป็นว่าคือเอาหลายประเทศแล้วกัน
ก็มีมีหลายจุดด้วยกันนะฮะ
เพราะฉะนั้นคงไม่เกินความสามารถ

ชื่อพักเขาไทยสิวิรัยมันต้องสิวิรัย

ให้กำลังใจนะคะเห็นถึงความตั้งใจแหละนะคะ
คุณผู้ชมทีนี้อย่างที่พี่เต้บอกไป
ก็จะขอดาวเทียมที่เวลาเกิดเหตุตรงนั้น
จุดเกิดเหตุตรงนั้นคือเอาห่วงเวลานั้นมาดู
ภาคพื้นดินนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วจะบอกว่าต่อให้ใครมาด่ามาว่า
เต้บอกว่าบ่อยั่นไม่สนนะคะ

เพราะว่าคุณผู้ชมในเวลาต่อมา
ได้มีการประสานงานไปอย่างหน่วยงานต่างประเทศ

เมลไปขอตรงแบบนี้เลยล่ะค่ะ

จดหมายของพี่เต้มีข้อความเป็นภาษาอังกฤษบอกว่า

กุมภาพันธ์ตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืน
แล้วก็วันที่ยี่สิบห้าตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงหกโมงเช้า

เพื่อเป็นการหาหลักฐานประกอบคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทแล้วก็ตาย
หวังว่าจะได้รับการช่วยเหลือ

เต้ก็ยังเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ว่านี่คือ
คดีฆาตกรรมนะคะแน่นอนนะคะ
พอพี่เต้ออกมาปรากฏสื่อแบบนี้
บรรดาโลกโซเชียลที่ติดตามการทำงานของพี่เต้

ใช่ นี่แหละพี่เต้บอกว่าประสานไปแล้วรอเมลตอบกลับ เออ
เดี๋ยวรอดูว่าขายขำหรือเรื่องจริงนะฮะ